คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่ามีสามเรื่องที่เขาบอกว่าต่อให้เป็นเพื่อนสนิทกันแค่ไหน

เรื่องความเชื่อเรื่องการเมืองแล้วก็เรื่องศาสนา
เพื่อนซีสองคนเป็นแรงงานชาวไทยใหญ่กับชาวไทย
สนิทกันมากมาทำงานด้วยกันอยู่กินกินเหล้าด้วยกันทุกคืน
ตั้งวงเล่าแล้วเปิดประเด็นเรื่องศาสนาของใครดีกว่ากัน
คนหนึ่งถือพุทธคนหนึ่งถืออิสลามสุดท้ายจบที่ตายค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นนาทีที่ผู้ก่อเหตุนี่เป็นชาวไทยใหญ่นะคะ
เอามีดจ้วงแทงผู้ตายที่เป็นแรงงานชาวไทยค่ะ
วิ่งหนีไล่แทงกันเนี่ย
ภาพมันอาจจะมืดหน่อยเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันก็ดึกแล้ว
นี่คุณผู้ชมดูจังหวะนี้ ไปแล้วเห็นไหม
คนก่อเหตุวิ่งแล้วนะคะวิ่งแล้ววิ่งหนีเลยเพราะว่า
แทงคนตายแล้วแล้วกระหน่ำแทงนะคะแทงเข้าราวนมขวา
มีดตัดคั่วหัวใจเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุค่ะ
คนก่อเหตุชื่อนายเอ็มนะคะส่วนคนตายชื่อนัทธพงศ์ค่ะ
เอ็มอายุสี่สิบสองปีนัทพงศ์อายุยี่สิบเก้าปีเป็นเพื่อนต่างวัย
สนิทกันมากเพราะว่าเข้ามาทำงานที่แคมป์คนงานด้วยกันสามเดือน
ทำงานด้วยกันตลอดตั้งวงเล่าด้วยกันทุกวัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะในพื้นที่บางละมุงจังหวัดชนบุรี
ตำรวจสพบางละมุงรีบลงพื้นที่เลยนะคะ
ลักษณะคือเป็นแคมป์รับเหมาขนสินค้าค่ะ
หัวหน้าคุมคนงานเขาเล่าบอกว่าตั้งแต่เย็นก็เห็นคนงานตั้งวงดื่มเหล้ากันแล้ว
ซึ่งนัทพงศ์ผู้ตายเนี่ยก็อยู่ในวงนั้นด้วย
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรจนกระทั่งอยู่มีคนงานวิ่งมาบอกว่ามีคนแทงกันตาย
ทางซ้ายมือคือนัทพงศ์ผู้ตายนะคะได้คุยกับคนที่นั่งอยู่ในวงเล่าเดียวกัน
ประสิทธิ์กับเจษดาค่ะเขาบอกว่าวันนั้นน่ะนั่งดื่มกันอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดคน
พอเมาได้ที่วงสนทนามันก็เริ่มออกรถออกชาติเนาะ
กับนัทพงศ์มีปากเสียงกันถึงขั้นท้าตีท้าต่อยหลายหน
แต่เพื่อนอยู่เยอะเพื่อนก็ห้ามไว้สุดท้ายก็เมากอดคอกินเหล้ากันเหมือนเดิม
จนเวลาเริ่มดึกขึ้นดึกขึ้นแต่ละคนก็เริ่มทยอยแยกย้ายกลับห้องพัก
เหลือเอ็มกับนัทพงศ์สองคนยังนั่งกินกันต่อ
แล้วปรากฏทะเลาะกันอีกรอบแต่คราวนี้ไม่มีใครห้ามแล้วอะค่ะ
สุดท้ายวิ่งไล่แทงกันจนตายแบบนี้
คนตายเนี่ยนะ มันชักเริ่มไม่พอใจเนาะพูดตรงๆเลยว่ามันเริ่มไม่พอใจมันก็บอกว่า
มึงต่อยกูไหม แล้วไอ้นี่ก็โมโหไอ้เอ็มอะนะ เพื่อนยังบอกด้วยนะคะว่าจริงๆแล้วเรื่องแรกที่ทะเลาะกันยังไม่ใช่ศาสนานะ

แข่งกันออกแรงว่าใครจะแข็งแรงกว่ากัน
แข็งแรงกว่ากัน ทะเลาะกันรอบหนึ่งแล้วรอบแรกนี่คืองัดข้อกันแล้วทะเลาะกัน
แต่เพื่อนอยู่เพื่อนห้ามก็อะเลิกแล้วต่อการกอดคอกินเหล้ากันต่อ

บอกศาสนาใครดีกว่ากันคุณมันพิสูจน์กันไม่ได้
มันจะมาพูดกันทับถมกันแบบนี้มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ทะเลาะกันถึงขั้นแทงกันตายแบบนี้ค่ะ
ชุดสืบสวนเนี่ยออกตามล่าเอ็มทั้งคืนเลยนะคะ

ก็ดูเห็นจังหวะเอ็มล้วงมีดในกระเป๋าจ้วงแทงนัทพงศ์สองถึงสามครั้งก่อนจะวิ่งหนีไปทางซอยใกล้กัน
ทีมสืบกดดันทุกทางเลยจนกระทั่งได้เบาะแสว่าเอ็มหนีไปที่บ้านอดีตนายจ้างในตำบลบึงอำเภอศรีราชา
ก็ตามไปนี่นี่จังหวะนี้เห็นไหม
ทีมสืบไล่จากกล้องวงจรปิดอย่างเดียวเลยแล้วสุดท้ายก็ไปจับตัวได้จริงจริง
จังหวะที่เอ็มนอนหลบซ่อนอยู่ในเล้าไก่
เปิดปากสารภาพทุกอย่าง
นี่จังหวะตะคุบตัวได้อยู่ในเล้าไก่เห็นไหม
จุดแรกที่พาเอ็มไปทำแผนนะคะ
คือกำแพงแคมป์คนงานจุดนี้
คือจุดที่เอ็มกับนัทพงศ์เมาแล้วแข่งกันเล่นงัดข้อ
จนกระทั่งทะเลาะกันจุดที่สองคือที่ห้องพัก
เป็นจุดที่เอ็มเนี่ยบอกว่ามาดื่มกันต่อสองคนไง
เพื่อนทยอยกลับกันไปหมดแล้วแล้วคุยกันเรื่องศาสนา
พูดจาไม่เข้าหูกันเอ็มนับถือศาสนาพุทธ
นัทพงศ์นับถือศาสนาอิสลามเถียงกันว่าศาสนาใครดีกว่ากัน
เถียงไม่ได้เลยชักมีดแทงแต่เขาบอกว่าผมไม่ได้อยู่อยู่จะชักมีดแทงเขานะ
ก็นัทพงศ์อะจะเอาขวดเหล้ามาฟาดผมก่อนเพราะเขาเถียงสู้ผมไม่ได้
ผมก็เลยต้องชักมีดแทงสวนไปจุดที่สามก็คือจุดที่เป็นซอยทุ่งกราดที่วิ่งหนีมา
ตามคลิปกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือเอ็มบอกว่า ตอนนั้นผมก็อยากจบแล้วนะ
เพราะเถียงกันเรื่องศาสนาและนัทพงศ์เถียงสู้ผมไม่ได้เอง
เลิกคุยเถอะเรื่องนี้แต่นัทพงศ์ไม่ยอมไง
แล้วก็จะคว้าขวดเหล้ามาฟาดหัวผม

มันไม่ใช่เรื่องว่าศาสนาใครดีกว่าใครหรือว่าอะไรหรอก
พวกผมเมาทั้งคู่แล้วก็คุม สติกันเองไม่ได้เมาใช่ไหมฮะ
ศาสนาอิสลามกับศาสนาพุทธครับเขาเลยไม่พอใจกัน

เถียงกันเนี่ยมึงไม่ดูไม่ให้เกียรติกูเขาว่าอย่างนี้
แต่ผมก็บอกขอโทษครับยกไม่ไหว
เขาก็ไม่พอใจครับ ไม่พอใจแล้ว
เราก็เลยบอกขอโทษแล้วโยกไม่ไหวแล้ว
เขาก็เลยเอาขดจะตีเรา

ครับผมผมป้องกันตัวเฉยเขาเราไม่ทำเขาตีหัวเราแน่ครับ
เขาจับเหล้าคนเล็กไว้
เพื่อนคนงานก็บอกนะคะว่าคู่นี้มาอยู่ที่แคมป์พร้อมกันเลย
สักสามเดือนสนิทกันมากเพราะกินเหล้าด้วยกันทุกวัน

แต่ก็ไม่เคยถึงขั้นลงไม้ลงมือรุนแรงขนาดนี้
เมืองต้นศพของนัทพงศ์ถูกส่งไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวศนะคะ
ก่อนจะประสานญาติมารับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา
แล้วก็แจ้งข้อหาเอ็มฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพัทยาค่ะ
อาจจะด้วยความเมาด้วยนะฮะก็เลยทำให้สุดท้ายเกิดเรื่องเศร้าแบบนี้